ตำรวจภูทรบางโทรัฐนะคะได้ตรวจสอบเหตุคนขับรถแท็กซี่ถูกฆ่าเสียชีวิต
บริเวณถนนทางเข้าบ้านบ่อกระซ้าขาวอำเภอเมืองสมุทรสาคร
พบศพนายสิทธิศักดิ์ปรักมาศเสียชีวิตอยู่บนถนน
ส่วนรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ใกล้ๆมีมิเตอร์ขึ้นเลขระบุระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร
โดยกุญแจยังคงเสียบคาอยู่กับที่ค่ะ
จากการชนสูตรศพใต้ราวนมด้านซ้ายมีรอยถูกยิงเก้าแห่งนะคะ
เงินสดกว่าสี่ร้อยบาทและโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
เบื้องต้นตำรวจคาดว่านายสิทธิศักดิ์อาจถูกคนร้ายเรียกใช้บริการ
จากนั้นก็ลวงไปฆ่าเพื่อที่จะชิงทรัพย์
ซึ่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง
และเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ กดเลยนะครับ